หญิงสาวรายหนึ่งไปทำพิธีบวงสวงพญานาค
เธอบอกว่าเธอรำไม่เป็นยังไงก็รำไม่เป็น
เคยรำมาก่อนแต่ในช่วงการบวงสวง
อยู่เธอควบคุมตัวเองไม่ได้
แล้วมีอาการร่ายรำแบบนี้ครับ
เฮ้ยนี่รำไม่เป็นนะเนี่ย

ใช่น้องใบตองราวกับฝึกมาเลยนะ ใช่
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะบริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นลานพิธีบวงสวงพญานาค
โดยเธอคนนี้ได้นำภาพเหตุการณ์ที่ตัวเธอเอง
ไปร่วมพิธีบวงสวงพญานคราชมาโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อก
แล้วเล่าว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยช่วงที่เธอไปร่วมพิธีเนี่ยนะ
เธอไม่เคยรำมาก่อน รำไม่เป็นยืนยันเลย ค่ะ
แต่เธอไม่นึกไม่ฝันเลยว่าตัวเธอเองจะไล่รำออกมาเป็นแบบนี้
เธอรู้สึกว่าเหมือนตัวเธอน่ะเป็นตัวแทนของพญานาคาราช
ที่ลงมาประทับที่ร่างของเธอ
เธอบอกเธอไม่รู้ตัวหรอกนะว่าทำอะไรลงไป
ในช่วงเวลานั้นเธอบอกว่าเอาจริงมันก็พอสัมผัสและรู้สึกได้
ว่าเรากำลังทำนู่นทำนี่อยู่แต่มันควบคุมตัวเองไม่ได้
มันไปเองแบบอัตโนมัติไม่สามารถฝืนได้

ชาวเน็ตที่เขามีความเชื่อนับถือองค์นคราช

บางคนบอกว่าเฮ้ยเห็นแบบนี้แล้วเคยเจอเหมือนกัน
ส่วนใหญ่ในพิธีของการบวงสวงพญานาค
มักจะมีคนที่มีอาการลักษณะแบบนี้
บางคนก็มาคอมเมนต์เป็นตัวลงตัวเลขอะไรก็มีเหมือนกัน
บางคนเขาก็บอกว่าการบวงสวงพญานาคมักจะได้โชคได้ลาบ
เพราะพญานาคเนี่ยก็เหมือนกับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่คอยปกปักรักษาทรัพย์สมบัติที่อยู่ใต้บาดาน
เขาก็มีความเชื่อกันแบบนั้นนะว่ากันไปนะคุณผู้ชม